พี่น้องสองคนเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามกับอายุสี่สิบ
ถูกทำร้ายร่างกายอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะ
จนเสียชีวิตในขณะที่พ่ออยู่บนบ้านแต่ไม่กล้าลงมาช่วย
ตำรวจเอาตัวคุณพ่อมาสอบสวนนะคะ
คุณพ่อบอกว่าสงสัยกลุ่มผู้ชายอยู่กลุ่มหนึ่ง
เพราะว่าก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตนะคะผู้ชายกลุ่มนี้มาหาที่บ้าน
มาตะโกนร้องด่าลักษณะที่ต่อว่าว่าไปขโมยโทรศัพท์เขามา
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแบบนี้คุณพ่อก็เลยสงสัยกลุ่มนี้เป็นที่สุดนะคะแล้วก็ให้ข้อมูล
ใช่ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปและตำรวจตอนนี้กำลังตามตัวผู้ชายกลุ่มนี้อยู่นะคะ
ตำรวจสพโพนพิสัยหนองคายพร้อมทีมแพทย์และหน่วยกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านถิ่นดุงอำเภอโพนพิสัยค่ะ
นี่ที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะเป็นบ้านไม้สองชั้น
พบในองค์อาจศิลาคมอายุสี่สิบสามปีนะคะสวมกางเกงขาสั้น
หงายเสียชีวิตอยู่หน้าประตูห้องนอนชั้นล่าง
สภาพศพของนายองค์อาจมีร่องรอยถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ
พบร่างของน้องชายชื่อว่านายอำนาจศิลาคม
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตสภาพศพถูกของแข็งตีเข้าที่หน้าผาก
ตรวจสอบในห้องพบว่าสิ่งของกระจัดกระจายไปหมดเลยนะคะชั้นล่าง
ส่วนหน้าประตูห้องนอนมีตุ๊กตาหินทรายสำหรับตกแต่งบ้าน
กระจายอยู่และมีคราบเลือดติดอยู่ที่ตุ๊กตาด้วย
ตำรวจสอบสวนนายจรูนศักดิ์ศิลาคมนะคะอายุเจ็ดสิบสามปีข้อ
พ่อของผู้ตายให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่ามีอาชีพขายต้นไม้ขายอุปกรณ์ปลูกต้นไม้
ลูกชายสองคนนี้คอยช่วยงานยกต้นไม้ขึ้นรถให้กับลูกค้า
สองคนนี้ยังไม่มีครอบครัวก็เลยอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่
ก่อนเกิดเหตุอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะ
คุณพ่อเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่ามีชายคนหนึ่งมากล่าวหา
ว่าลูกชายไปขโมยโทรศัพท์มือถือของเขา
ลูกชายทั้งสองคนปฏิเสธเกิดการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
แล้วชายคนดังกล่าวก็ออกจากบ้านไปนะคะ

ขณะที่พ่อเนี่ยกำลังดูโทรทัศน์อยู่ที่ชั้นสอง
ได้ยินเสียงกระถางต้นไม้ที่วางอยู่ข้างบ้านแตก
และได้ยินเสียงลูกชายทั้งสองคนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่ชั้นล่าง

แต่คุณพ่อด้วยอายุเจ็ดสิบสามปีบวกกับความกลัวก็เลยไม่กล้าออกไปดู
และก็ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นจนถึงเช้าค่ะ

เห็นลูกชายถูกทำร้ายนอนเสียชีวิตที่ชั้นชั้นล่างของบ้านเนี่ยนะคะ

เขามาถามกันก่อนเบ้นเบ้นเธอหนึ่งมาถามกันแบบว่า ว่า หมอนี่ ลักโทรศัพท์นะ มาถามกันที่เบ้นทำวันคำ มาถาม นะครับ หมายถึงว่ามีคนมาบอกว่า ลูกชายพ่อลักโทรศัพท์เพิ่นไป เออนั่นน่ะมาถามมาบอกกัน

ภูวิทย์สิริพาณิชย์ผู้กำกับการสพโพนพิสัยเปิดเผยข้อมูล
บอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าคน
ซึ่งกลุ่มนี้เขาอาจจะเข้าใจว่าผู้ตายไปขโมยโทรศัพท์มือถือ
จึงยกพวกมารุมทำร้ายถึงที่บ้านพัก
ตอนนี้ค่ะก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเชื่อว่าไม่นานเกิน
รอตำรวจโพนพิสัยเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่น่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ